โอ้โหงานบุญดอมงานบุญดอมมาถ้ายกพวกตีเลยนะ
แล้วคนโดนโดนปืนยิง

นั่นน่ะได้ยินเสียงปืนไหมคุณผู้ชมฮะ

คนโดนยิงอายุสิบหกชื่อน้องภูมิยิงเข้าปาก

แล้วคนเยอะเพราะเขามางานบุญกันคุณผู้ชมฮะ

ในอำเภอหนองแดงหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ

แล้วน้องภูมิหรือว่านายภูมิศักดิ์อายุสิบหกปี

น้องเขานั่งเล่นกับเพื่อนอยู่หน้าบ้านใกล้จุดจัดงาน

พ่อค้าขายของอยู่แถวนั้นบอกว่า

วัยรุ่นเลือดร้อนมาแล้วไล่ทำร้ายกัน
ไม่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มไหนกันบ้างนะ
เพราะมีวัยรุ่นมาเที่ยวงานกันเป็นจำนวนมาก

แล้วก็ยกพวกตีกันมาทุกวันตั้งแต่ก่อนเปิดงานแล้วนี่

คุณแม่เขาบอกว่าลูกชายแม่นั่งอยู่กับเพื่อนหน้าบ้าน
มีคนมาโยนประทัดอยู่ที่หน้าบ้าน

แล้วก็มีวัยรุ่นขี่รถกลับมาทำร้าย

กระสุนกระสุนเข้าปากลูกชาย

ญาติก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
เช่นเดียวกับนางสาวพนัสนัน
เป็นพี่สาวของน้องภูมิศักดิ

ก็เลยไม่รู้ว่ากลุ่มที่มาก่อเหตุเป็นใคร
แล้วไม่รู้ด้วยว่าไอ้ที่มายิงนั่นน่ะ

เคยเห็นหนาไม่เคยรู้จักกันแค่เขาขี่รถผ่านมา

ก่อน แม่นเขาโยนในคล้ายๆระเบิดกระแทกอะค่ะ ที่วัยรุ่นมาเล่นกันนะคะนั่นแหละค่ะ แล้วก็ค่อย

แม่เขาแล้วเขาก็ย้อนกลับมายิง ก็คือวัยรุ่นแก๊งที่
อยู่ในงาน บ่แน่ใจคือกันค่ะว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันบ่หรือเขามีเรื่องมาแต่ใดแต่ว่ากลุ่มน้องนี่คือน้องหนูนี่คือบ่ได้ไปมีเรื่องกับผู้ใดเลยค่ะอยู่แค่บ้านซื่อ

ต้องเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมานะ

ตำรวจบอกเดี๋ยวจะไปดูวงจรปิดครับ
นี่พ่อค้ายังบอกเลยจัดงานมายิงกันทุกวันเลย